เรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้า
และผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่ถูกรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งคุณหนีออกจากโรงพยาบาลสองรอบแล้ว
ค่ะ ใช่ทีนี้เรื่องนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องรอไปตรวจสอบกัน ด้วยนะคะครับ ครับ
โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูเรื่องตัวเลขกันหน่อยดีไหม

ตัวเลขของผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยนะคะดูตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ราย
แล้วคุณผู้ชมดูนะคะช่องข้างล่างทำให้ยอดของผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ด ราย

ใช่ฮะสะสมตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
แต่ถ้าผู้ติดเชื้อสะสมในระลอกเดือนเมษายนกับพฤษภาคม หกสิบสี่ ก็อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ราย
ใช่ค่ะรวมถึงคนรักษาหายแล้วอันนี้ก็ต้องรายงานนะคะ
วันนี้หายป่วยกลับบ้านสองพันหกราย
ซึ่งหายป่วยสะสมเนี่ยนะคะอยู่ที่ยอดรวมอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด รายนะคะ ครับ
แล้วยอดผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมดูสิในช่องสีเหลือง
ทำให้มียอดรวมผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยนะฮะ
ก็คือถ้าวันอาทิตย์ที่เก้าพฤษภาคมตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่สิบเจ็ดราย
จันทร์ที่ สิบ พฤษภาคมอยู่ที่ ยี่สิบสอง รายนะครับ
แล้วก็อังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ราย
แล้ววันนี้สิพุธที่สิบสองพฤษภาคมอยู่ที่สามสิบสี่ราย
คือตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยจริง

ตัวเลขของผู้ที่มีอาการหนักแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจก็ยังเพิ่มขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะเป็นกราฟลักษณะชันขึ้นเรื่อยเลย
ทีนี้เรื่องการติดเชื้อก็มีความเห็นจากทางด้านนายแพทย์ปียมิตร
ศรีธราคณะบดีคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีนะคะ
เกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตว่ามันเพิ่มสูงขึ้นตลอดเลย
คุณหมอบอกค่ะว่าการระบาดรอบนี้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นสิบห้าเท่า
แล้วก็มีคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจทั่วประเทศเนี่ยคุณผู้ชม
กว่าสี่ร้อยคนคือจากสถิติการเสียชีวิตนะ
สำหรับกลุ่มคนที่เป็นผู้ป่วยอาการหนัก

สมมุติว่าสี่คนที่ต้องใส่ท่อ
ในสี่คนนี้จะมีเสียชีวิตหนึ่งคน
ดังนั้นค่ะการคาดการณ์ของคุณหมอ
น่าจะมีคนเสียชีวิตอีกเพิ่มอีกเนี่ย
ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คนในอนาคต

ใช่นะครับขณะที่เรื่องของการระบาดของเชื้อสายพันธุ์อังกฤษเนี่ย
กลายเป็นสิ่งที่ทางการแพทย์เขาจับตามองมากนะครับ
เพราะว่าเชื้อระบาดเร็วแล้วก็เชื้อกระจายเร็ว
แล้วก็อีกอย่างก็คือเสียชีวิตง่าย
นี่แหละคุณหมอโอภาษพุทธเจริญหัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิก
โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยพูดถึงสายพันธุ์อังกฤษนะคะ
ว่าคุณสมบัติเปลี่ยนไปจากสายพันธั้งเดิม
คุณหมอบอกว่าเชื้อเยอะติดง่ายตายเร็ว
ฟังที่คุณหมออธิบายคือสายพันธุ์อังกฤษมันแตกต่างจากเดิม
เพราะว่าปริมาณเชื้อในโพรงจมูกมันจะเยอะขึ้น
แล้วมันก็จะแบ่งตัวได้ดีพอแบ่งตัวได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะ
เวลาพูดเวลาไอเวลาจามเนี่ยมันก็จะกระจายเชื้อไปได้มาก
กระจายเชื้อไปได้เร็วเพราะว่าเชื้อมันอยู่เยอะ
ทีนี้พอกระจายเร็วเนี่ยเชื้อมันจะไปจับกับเซลล์ร่างกายของมนุษย์เนี่ยแน่น
เสร็จแล้วมันก็มีโอกาสลงปอดมากขึ้น
อดก็จะอักเสบได้ง่ายกว่าสายพันธุ์เดิมที่มันเคยระบาด
ระลอกปีหกสามแล้วก็ระลอกปลายปีหกสามต้นปีหกสี่
แล้วคุณหมอบอกด้วยนะว่าเทียบกันนะ
กับสายพันธุ์อังกฤษที่กำลังระบาดกับสายพันธุ์อื่นเนี่ย
มันมีความแตกต่างกันในแง่ของการรอดชีวิต
คือคนที่ติดสายพันธุ์อังกฤษอัตรารอดชีวิตเนี่ยมันจะลดลง ครับ
ทีนี้สิ่งที่น่ากังวลค่ะศักยภาพการรองรับผู้ป่วย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำได้ไม่ดี
เพิ่มอัตราการเสียชีวิตให้สูงขึ้นมากกว่าเดิม
ดังนั้นคุณหมอบอกเลยว่าจะต้องช่วยกันเต็มที่
ที่จะทำให้เตียงพอทำให้ทรัพยากรในการรักษาเพียงพอยาเพียงพอ
จะได้ลดอัตราการเสียชีวิตในโรงพยาบาลให้มากที่สุดด้วย
คือคุณหมอใช้คำง่ายตรงเลยฮะ
คือเชื้อสายพันธุ์อังกฤษคือเชื้อมันจะมากเชื้อจะกระจาย
และทำให้คุณนั้นตายเร็วนะครับอีกเรื่องหนึ่ง